เบา บุคคลท่านนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากกับ อืม
พรรคภูมิใจไทย นี่คุณเนวินชิดชอบครับ เพราะเมื่อ ค่ะ
ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิด หกสิบห้า ปีครับ อ๋อ
คือเขาไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในพักแล้วล่ะแต่ว่า
อยู่ในฐานะครูใหญ่ ครูใหญ่พักภูมิใจไทย
แล้วคนที่มาร่วมอวยพรวันเกิดก็จะมีทั้งคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรค
พร้อมแกนนำคนสำคัญทั้งคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลยค่ะ

คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
คุณเพิ่มภูมิชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ก็นี่ล้อมวงปรบมือแล้วก็มีโค้งคำนับ
อวยพรวันเกิดให้คุณเนวินชิดชอบครับ
คุณอนุทินบอกว่าเป็นการอวยพรวันเกิดตามประเพณี
เพราะคุณเนวินก็เป็นบุคคลที่ทุกคนเคารพ
ส่วนนายเนวินฝากอะไรหรือไม่นั้นเนี่ยก็เราทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว
อันนี้คุณอนุทินบอกนะก็ทำงานให้ประชาชน
ส่วนเป้าหมายสอสอของพักภูมิใจไทย
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าโอ้โหนี่มองไปถึงข้างหน้า
อันนี้คุณอนุทินบอกว่าขึ้นอยู่กับความขยันของผู้สมัครครับ